นี่แหละครับผมก็จะลองกด โทรศัพท์ดูนะฮะเบอร์นี้นะ เดี๋ยวนะ ค่ะ
คุณชูวิทย์จะสมัครเล่นพนันออนไลน์สด
นี่แหละครับเดี๋ยวสมัครในนี้แหละครับเพราะว่าแม่มันเยอะเหลือเกิน
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับผมอยากจะเล่นพนันออนไลน์หน่อยครับ
จะสมัครยังไงครับ ได้ค่ะ ลูกค้าสะดวกให้ข้อมูลเลยไหมคะ?
ข้อมูลที่ต้องใช้จะมีชื่อนามสกุลเบอร์โทรเลขที่บัญชีค่ะ
มีครับมีตอนนี้ผมพร้อมแล้วครับ ครับสะดวกเลยนะคะ
ผมชื่อสุวัสด์ครับ ชื่อวัด ครับ ค่ะชื่อเล่น ชื่อ เล่นค่ะคุณวัดนะคะ ครับ
ใช้ธนาคารกสิกรไทยได้ไหมครับ
กรนะคะ เลขบัญชีค่ะ ครับ
เลขบัญชีออมทรัพย์

อย่างต่ำเท่าไหร่ครับ อ๋อไม่มีขั้นต่ำค่ะ อ๋อโอนไปกี่พัน
กี่ร้อยก็ได้ใช่ไหมครับ แล้วนานเท่าไหร่ผมใช่ค่ะ คุณสุวัฒน์นามสกุล
อะไรคะ ผมเอ่อสุวัฒน์จงสถิตกุลครับ จงสถิต ชื่อเป็นชื่อ
ตรงตามหน้าเลขบัญชีเลยนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ตรงจะไม่สามารถทำรายการฝาก ครับ
ก่อนได้นะคะ เป็นเว็บกีฬานะคะ ครับครับ ครับ
เบอร์โทรผมใช่ไหมครับ ครับครับเบอร์นี้ครับ เบอร์นี้เลยนะคะ
รับโบนัสด้วยไหมคะ โบนัสห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ารับโบนัส ด้วยครับโห อยากได้ครับครับ

ชั่นอะไรฮะ โบนัสให้ไม่เกินห้า
สิบเปอร์เซ็นต์ของยอดฝากแรกแต่ว่าลูกค้าต้องมียอด turn ห้าเท่าค่ะ อ๋อ
นะครับ สักครู่ค่ะเอ่อในส่วนของการโอนเงินต้องโอนจาก เอ ที เอ็ม หรือมือถือนะคะ ที่ลงทะเบียนกับทางเราไว้เท่านั้น ไม่แนะนำให้ฝากจากตู้เงินสดหรือเคาน์เตอร์ธนาคารนะคะ ครับแล้วก็
โทรมาแจ้งยอดเงินกับเวลาทางเราจะ สมัคร user ให้ไม่เกินอ๋อ
สิบห้า นาทีค่ะ ก็แสดงว่า สิบห้า นาทีผมก็เล่นได้เลยใช่ไหมครับ ใช่
โอ เคครับ สามารถเข้าใช้งานได้ไม่เกินสิบห้านาทีค่ะ
แล้วถ้า เกิดหลัง จากนั้นลูกค้าก็โอนเงินเข้ามาแล้วก็แจ้งฝากถอนได้เลยค่ะ โอเคครับ
โอ้ถ้าผมเล่นได้ผมก็โทรไปบอกใช่ไหมครับ
ค่ะ สวัสดี ค่ะ โอเคครับ ขอบขอบคุณ ครับ
เรียบร้อยครับ คุณนิวครับผมสมัครแค่นี้แหละครับผมเล่นได้แล้วครับ
แล้วผมก็เขาก็มีเครดิตซึ่งผมเอาเงินฝากไปที่เมื่อกี้บอกเท่าไหร่ก็ได้ห้าร้อย
เมื่อเอาเงินเข้าไปก็จะปรากฏว่าจะมีเครดิตสมมุติว่าผมโอนไป สองพัน ก็จะขึ้นมา สองพัน บาท ค่ะ
ใน สองพัน บาทผมก็แทงได้เลยผมก็เล่นได้เลยทีนี้รูปแบบการพนันเนี่ยที่ตามที่โทรไปเนี่ยเขามีอยู่สองประเภท

เล่นกีฬาต่างๆ ไปทั้งฟุตบอลบาสเกตบอลนะจักรยาน ว่ายน้ำเอาทุกอย่างแหละครับทั้งหมด ค่ะ